ยังอยู่กันที่วงการเพลงนะคะแต่ว่าต่อกันที่ Queen of Ligue ค่ะ
ก็คือคุณแอนมิดชัยนั่นเองที่บอกเลยนะคะว่าเขากำลังจะมีผลงานค่ะ
ผลงานเพลงรวมถึงผลงานภาพยนตร์แต่ขอบอกเลยนะคะว่าร่วมงานกับฮอลลีวูดด้วยค่ะ
ซึ่งผลงานภาพยนตร์นี้นะคะก็จะเป็นแนวอีโรติกค่ะ
นอกจากจะโกอินเตอร์ไปสร้างชื่อเสียงมีผลงานร่วมกับฝั่งบอลลีวูดแล้ว
ล่าสุดค่ะควีนออฟลิเกอย่างแอนมิดชัยก็เตรียมที่จะกระโดดก้าวไปอีกขั้น
กับการร่วมงานกับทีมงานคุณภาพของฮอลลีวูดโดยเจ้าตัวนะคะ
เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นไม่น้อยเลยค่ะ เพราะว่าไปทำงานในฐานะศิลปินของค่าย
ที่สาวแอนนั้นขอใส่ความเป็นไทยผสมลงไปด้วย อีกทั้งค่ะก็ยังมีผลงานภาพยนตร์แนวอีโรติก
ที่ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเป็นมือใหม่สำหรับแนวนี้แต่เจ้าตัวค่ะก็ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ
ส่วนแฟนที่เป็นห่วงว่าจะมีฉากโป๊เปลือยหรือไม่นั้นสาวแอนเผยเลยค่ะว่าตนเองมีลิมิตในการทำงาน
แล้วก็จะไม่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของคนไทยอย่างแน่นอน ซึ่งหลังจากที่ตกลงเรื่องรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว
ก็จะเดินทางไปเริ่มงานในช่วงกลางเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
เป็นงานอัลบั้มเพลงด้วยแล้วก็หนังด้วยค่ะภาพยนตร์ทั้งสองงานก็คืองานอัลบั้มเพลงสากลของแอนในอัลบั้มชุดที่สอง
แต่สิ่งที่บริษัทต้นสังกัดอยากให้แอนทำเพิ่มก็คือการเรียนเต้นเพิ่ม เรียนร้องเพลงเพิ่ม
ในภาษาอังกฤษภาษาฮินดี้เขาไม่มายแล้วเขาโอเคแล้ว

เพราะว่าอย่างต้นสังกัดเขาก็มีขอบเขตในการรับงานอยู่แล้ว

ก็แอนจะเดินทางไป อเมริกาน่าจะ สิบหก มกราค่ะ สิบหก สิบเจ็ด

โด่งดังไกลทั่วโลกเลยค่ะ
แฟนนั้นรอเป็นกำลังใจอย่างแน่นอนค่ะ